เดี๋ยวไปดูเรื่องนี้กันหน่อยที่ชนบุรีค่ะ
มีผู้ชายข้างห้องเหมือนกับยืนรอให้เธอเปิดประตู

สุดท้ายเธอตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ
เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ในภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะเนี่ย
ผู้เสียหายเปิดประตูใช่ไหมคะผู้ก่อเหตุก็พยายามจะตามเข้าไปนี่ค่ะ นี่เข้าไปเลย
นี่นี่ วิ่งเข้าเลยเหรอ โอ้โหผู้เสียหายก็ตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ
ผู้ก่อเหตุก็ตกใจวิ่งหนีหอพักตรงนี้อยู่ในพื้นที่ตำบล
หนองข้างคอกอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีค่ะ ตำรวจก็มาคุยกับผู้เสียหายนะคะ
ขอใช้เป็นนามสมมุติเรียกเธอว่านางสาวลี่นะคะอายุสามสิบสามเธอตกใจมาก
เธอบอกว่าคือเธอเนี่ยไขกุญแจประตูห้องแล้วเปิดเข้าไป กำลังจะปิดประตูอยู่แล้วเชียว
ผู้ชายคนนี้ผลักประตูบุกเข้าไปบีบคอเธอแล้วผลักเธอล้มไปบนเตียง
ต่อสู้ขัดขืนถีบผู้ชายคนนี้กระเด็นออกไป
แล้ววิ่งไประเบียงหลังห้องตะโกนร้องขอความช่วยเหลือเสียงดังมาก ครับ
ผู้ชายคนนี้จำหน้าได้เลยเป็นผู้ชายข้างห้อง
แล้วมีลูกมีเมียแล้วนะยังจะมาก่อเหตุกับเธอแบบนี้
สุดท้ายเนี่ยหนีแล้วก่อนหนีทำยังไงรู้ไหมคะคุณผู้ชมค่ะ
ยกมือไหว้เธอบอกขอโทษนะขอร้องล่ะ
อย่าไปแจ้งความได้ไหมเดี๋ยวลูกเมียรู้เขาจะเดือดร้อน
คือเข้ามาเข้ามา ทีอย่างนี้มาสำนึก
โอ้โหทำไมไม่คิดก่อนที่จะก่อเหตุล่ะคะ
ห้องแล้วหนูกำลังวางกุญแจอย่างนี้ แล้วหนูกำลังจะปิดแล้วก็ผลักเข้ามา ใจผลักมาแล้วก็ผลักหนูลงแล้วทีนี้ก็บีบคอหนูแล้วอะไรไม่รู้ ครับครับ ผลักเข้ามา
มาโดนหนูตอนแรกตอนนี้มันแดงแล้วหนูก็ร้องร้องร้อง สู้กันอะไม่แค่บีบคอแต่ไม่ได้ พี่เป็นอะไรหรือเปล่า
แต่เขายั้งมือเขาตกใจเพราะว่าเปิดระเบียงหลังห้องไว้
แล้วหนูร้องเสียงดังมาก แล้วทีนี้เขาก็เลยตกใจแล้วหนูก็จังหวะเขาตกใจหนูก็เลยถีบเขาแล้วเขาก็เลยแบบหนูก็เลยวิ่งไปคว้าโทรศัพท์แล้วไปยืนอยู่ตรง ร้องเราร้องให้เสียงดังนะ
ผู้เสียหายบอกว่าเดี๋ยวจะปรึกษากับแฟน ว่าไม่อยู่ดีกว่าหอพักตรงนี้
ย้ายดีกว่าเพราะคนก่อเหตุอยู่ห้องใกล้เลยอะ

ล่าสุดตำรวจควบคุมตัวผู้ก่อเหตุได้แล้วนายธนทัศน์อายุสามสิบสอง
เขาก็บอกว่าห้องพักของเขาอยู่ติดกับห้องพักของผู้เสียหายเลย
ตอนเกิดเหตุเห็นผู้เสียหายอยู่คนเดียวภรรยาตัวเองไม่อยู่ไปทำงาน
เห็นผู้เสียหายแล้วเกิดอารมณ์ เผลอตัวเผลอใจกะจะไปข่มขืนเขา โอ้โห
อารมณ์ชั่ววูบเท่านั้นแหละเขาอ้างแบบนี้นี่
เขายอมรับว่าคือก่อนหน้านี้อยู่ห้องข้างกัน
แต่ก็ไม่เคยคุยกันไม่เคยรู้จักกัน

โอ้โหสุดท้ายถูกแจ้งข้อหาบุกรุกเคหาสถาน
พยายามอนาจารย์จะขืนใจเพื่อการข่มขืนนะคะ
ก็ดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ
ทีนี้ลูกเมียก็รู้แล้วค่ะ
แล้วโดนดำเนินคดีด้วยค่ะ
คือตอนนี้คุณยกมือไหว้บอกอย่าแจ้งความเลยอย่าแจ้งความเลย
ถ้าตอนนั้นเขาหนีไปหลังห้องตะโกนขอความช่วยเหลือไม่ทัน

แล้วคุณไม่ตกใจวิ่งหนีไปมันจะเกิดอะไรขึ้น